อย่างที่บอกกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
ก็คือปอแล้วก็โรเบิร์ต
ที่เป็นหนึ่งในห้าของผู้ที่อยู่บนเรือกับคุณตังโม
แล้วมาพบพนักงานสอบสวนเมื่อสองวันก่อน
คุมตัวไว้แล้วเนี่ยฮะเพิ่งได้รับการประกันตัวมาเมื่อช่วงบ่าย

จะมีการแถลงข่าวที่ไหนอะพี่

ที่เป็นเจ้าของเรือแล้วก็สลับกับเรือ

พี่จะคุยอะไรพูดบอกอะไรถึงพี่แตงโมนิดนึงไหมคะ?

ผมรถนะครับพี่ ตรงนี้อยากจะชี้แจงว่าอะไร นิดนึงค่ะพี่ปอ

บริเวณหลังเรือของ
เรามันสามารถที่จะนอนได้จริงไหมคะ พรุ่งนี้ผมจะให้คำตอบ
หมายถึงว่าจะมีการแถลงข่าวที่ไหนอะพี่

เท่ากับว่าในแง่ของคดี

ที่ถูกแจ้งข้อหาสองคน

เสียชีวิตเนี่ยนะครับ พันตำรวจเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมือง
นนทบุรีบอกว่าทั้งสองคนนะครับ ได้ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินคนละสองแสนบาท
ในการประกันตัวออกไป ซึ่งในชั้นนี้พนักงานสอบสวน
อนุญาตให้ประกันตัวได้แต่มีเงื่อนไขคือห้ามออกไปยุ่งเกี่ยวหรือข่มขู่พยาน
และต้องมาให้ปากคำกับตำรวจตามนัดหมาย แซนกับกระติก
ที่วันนี้มาพบพนักงานสอบสวนแล้วก็แถลงข่าวกันไป
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรนะครับ ค่ะ
ส่วนอีกคนที่อยู่บนเรือด้วยเป็นเพื่อนผู้ชายของปอที่ชื่อจ๊อป
รู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้จะกันตัวเป็นพยานอยู่
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าในคดีที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโมดาราสาวชื่อดัง
ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำพยานบุคคลไปแล้วแปดปาก
ส่วนแนวทางการสืบสวนที่ตั้งประเด็นไว้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
การที่ต้องให้พยานทุกคนมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก็เพื่อให้เป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี
พยานที่มาสอบตามคำให้การ แต่ละคนจะให้การเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์จะให้การยังไงก็ได้ตำรวจบอก ค่ะ
ประเด็นที่สังคมสงสัยตำรวจยังไม่ตัดเรื่องไหนทิ้งทั้งสิ้น พยานหลักฐานต่าง
โดยเฉพาะพยานบุคคล เดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าใครมีน้ำหนักมากน้อยขนาดไหน
หาก ไม่มั่นใจในคำให้การของพยานคนไหน ตำรวจบอกว่า
ก็จะเอาไปพิสูจน์หลักฐานด้วยการนำเข้าเครื่องจับเท็จ นี่นะฮะ
โดยขอยืนยันว่าจะทำเรื่องของการสอบพยานบุคคล
และพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ร่วมด้วย โดยเฉพาะการใช้โทรศัพท์มือถือของบุคคลเกี่ยวข้องต่างๆทุกคน
ซึ่งจะให้กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทเนี่ย
เข้ามาดูหลักฐานซึ่งตอนนี้เก็บรวบรวมข้อมูลของแต่ละคนเป็นหลักฐานไปแล้ว
รวมทั้งโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมที่เสียชีวิตด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นจะมีเรื่องอื่นประเด็นอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไร
มีอะไรเกิดขึ้นบนเรือโดยเฉพาะที่ว่ามีการทะเลาะหรือไม่พอใจกันสืบเนื่องมาจาก
มีการไปรับงานเอ็นเตอร์เทนอะไรให้กับคุณแตงโมหรือไม่ตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องแยกแล้วก็ไล่ไปทีละประเด็น ยืนยันว่าจะสอบสวนอย่างละเอียด

ในประเด็นที่ สื่อมวลชนสงสัยหรือในสังคมสงสัยนะครับ
ทางเจ้าที่ตำรวจโดยพนักงานสอบสวนก็ไม่ได้ทิ้งประเด็นนะครับ
พยานบุคคลคนไหนที่ฟังแล้วดูยังไม่มีน้ำหนักหรือไม่เชื่อสมกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราก็ได้ประสานทางกองพิสูจน์หลักฐาน ก็เอาเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ
ในบางในในบางกรณี ที่เรายังไม่มั่นใจในคำให้การของพยานบางคนนะครับ
คือทุกอย่างจะพิสูจน์ได้ด้วย พยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ส่วนเรื่องการชนะสูตรพลิกศพของนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ
แล้วก็ผลการตรวจพยานหลักฐานต่างจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจยืนยันว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยคลี่คลายคดีได้มากที่สุดนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องที่ว่าคุณแตงโมเสียชีวิตก่อนตกน้ำหรือว่าตกน้ำไปแล้ว
เรื่องของสาเหตุการตายต่างอย่างเช่นบาดแผลตามร่างกายสารพิษในร่างกาย
หรือในกระเพาะอาหารดื่มกินอะไรไปบ้างทุกอย่างเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปไล่ให้ละเอียดตำรวจบอก อืม
คุณปอนี่บอกจะแถลงข่าวพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ทีนี้พูดถึงคุณปอเนี่ยถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้
ภรรยาของคุณปอก็ออกมาโพสต์ข้อความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้เหมือนกัน ครับ
ก็คือคุณเบ้นพริกไทยนะคะก็อดีตนักร้องวงพริกไทยเนาะ
คือคุณเบ้นเป็นภรรยาคุณปอก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มีข่าวออกมาแรก
ด้วยความที่คนแรกที่ถูกเปิดเผยออกมาว่าเป็นคนที่อยู่ในเรือมีคุณแซนกับคุณปอ ครับ
คนก็พูดถึงพาดพิงกันเยอะคุณคุณเบ้นเนี่ยออกมาโพสต์ขอความเห็นใจพี่สื่อมวลชนทำนองว่า
อย่าเขียนข่าวพาดพิงถึงสามีด้วยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงเนี่ยค่ะขอความกรุณาเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆนักข่าว
เพิ่งตั้งประเด็นมั่วซั่วนะแต่ล่าสุดค่ะโพสต์ล่าสุดของคุณเบ้นเขียนข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก บอกไว้ว่า
ใครพิมพ์อะไรไว้หรือวิจารณ์อะไรไว้รับผิดชอบคำพูดด้วยนะคะจะฟ้องให้หมดเลย นี่ค่ะ
แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความด้วยนะคะเป็นเชิงกึ่งตัดเพาะนิดหน่อยทำนองว่า
พอเรามีปัญหาจะทำให้เห็นว่าใครเป็นมิตรแท้และเคียงข้างและใครสนุกกับการพิมพ์เล่น
ในสเตตัสคุณเบ้นก็เยอะเหมือนกันนะคะมีคนไปแสดงความเห็นใจครอบครัวของคุณเบ้น
ทีมข่าวเราก็เลยโทรไปหาผู้จัดการส่วนตัวคุณเบ้นค่ะ
ผู้จัดการบอกว่าตอนนี้คุณเบ้นไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้ว
เพราะส่วนตัวเธอเองเนี่ยเธอก็เสียใจกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมเหมือนกัน
ก็อยากให้ทุกคนรอฟังจากสามีของเธอซึ่งก็คือคุณปอในวันพรุ่งนี้ดีกว่า
แต่ยืนยันเลยว่าถ้ามีคอมเมนต์ไหนที่ให้ข้อมูลเป็นเท็จ
และทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงครอบครัวของเธอ
คุณเบ้นจะดำเนินคดีทางกฎหมายอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อ่านี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ มีคนไปแช
ที่สามีเธอเป็นเจ้าของแล้วก็ขับเรือเนี่ยนะฮะ
บอกว่าใครถามหารูปเรือ
โคบอลเรือที่นิ่งแล้วก็เงียบที่สุดปลอดภัยสูงตั้งแต่นั่งเรือมา

คุยกันได้ยินทุกคำพูด
คริสต์มัสนี้นั่งเหงาคนเดียวได้ไง

ดังจนไม่ได้ยินเสียงคุณตังโมร้องเรียก
ก็ว่ากันไปนี่นะฮะบางทีมันอาจจะช่วงนั้นเงียบแต่ช่วงนี้มันอาจจะดังหรือเปล่าก็ไม่รู้